อยู่กับรายการพิเศษก่อติดการชุมนุมราชประสงค์
แล้วรถไฟฟ้าเนี่ยห้าสถานีด้วยกันคือชิดลมราชดำริสยามสนามกีฬาราชเทวี
ตอนนี้เพื่อเป็นการควบคุมสถานการณ์ค่ะ
ส่วนจุดหนึ่งนะคะที่มีความเคลื่อนไหวเหมือนกัน
เราจะไปตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดจากคุณคารินกมุตโยธิน
ตอนนี้อยู่ที่บริเวณสะพานหัวช้างณจุดนั้นตอนนี้เป็นอย่างไร
ต่อสายพูดคุยกันเลยนะคะคุณคารินคะสวัสดีค่ะ

สวัสดีครับคุณมรดีคุณอรัชพรครับ
ค่ะ อะ รายงานเลยค่ะ สถานการณ์ล่าสุดค่ะค่ะ ครับผม
ครับบริเวณที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับเป็นบริเวณเชิงสะพานหัวช้างนะครับ
และตำรวจตะเวนชายแดนนะครับได้พยายามเคลียร์ให้ ประชาชนนะครับ
ออกมาที่ไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับออกมาหลังแนวกั้นของตำรวจครับ
ให้ผู้ค้าพ่อค้าแม่ค้านะครับออกมาจากบริเวณจุดชุมนุมทั้งหมดครับ
พร้อมกับให้รถที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับออกมา
ซึ่งบริเวณที่ผมอยู่ตรงนี้ครับยังมีการเตรียมความพร้อม
มีรถของมูลนิธิร่วมกับตันยู

หากเกิดมีการประทะกันหรือ
มีผู้ป่วยที่จะต้องนำออกมาจากบริเวณแยกประทุมวัน
ก็จะเตรียมพร้อมสามารถนำส่งโรงพยาบาล
หรือสถานพยาบาลใกล้เคียงได้เลยครับ

ก็พยายามเคลียร์รถของทั้งพนักงานและรถของลูกค้านะครับ
ออกจากห้างสรรพสินค้าทั้งหมดเลยครับ
อืม ตอนนี้ตำรวจที่ตรึงกำลังอยู่ตรงนั้นเนี่ยคือมีแค่เจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเดียว
ครับตอนนี้นะครับเบื้องต้นมีแค่เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝุงชนตำรวจตะเวนชายแดนครับ
แล้วก็เป็นตำรวจในท้องที่ครับทั้งสนบังรักษ์แล้วก็สนปทุมวัน

คุณคารินคะบริเวณสะพานหัวช้างมุ่งหน้าออกไปทางแยกที่ไม่ใช่จุดที่เขาชุมนุมกันเนี่ยนะคะ
บริเวณนั้นเนี่ยเขาปิดถนนทั้งเส้นไหม
แล้วถ้าจะประชาสัมพันธ์สำหรับคนที่ใช้เส้นทางบริเวณจุดนั้นเนี่ยควรจะยังไงดีคะ อ่า

ตอนนี้คือเส้นทางที่เปิดเนี่ยคือเปิดให้มุ่งหน้าลงจากสะพานหัวช้าง
ที่จะไปมุ่งหน้าไปแยกราชเทวีเท่านั้นครับ
ก็ไม่มีการเปิดเส้นทางให้รถจากทางด้านฝั่งแยกราชเทวี

ก็คือเรียกได้ว่าใช้ช่องทางเดินรถเนี่ยทางเดียวเท่านั้น
ก็คือมุ่งหน้าที่จะกลับออกไปเท่านั้นครับ
โดยมีรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจอดปิดกั้นเส้นทาง
พร้อมตั้งแนวรั้วอยู่บนบริเวณสะพานหัวช้างครับ
คุณคารินถ้ากะจากสายตาเนี่ยระยะห่างระหว่างแนวกั้นของตำรวจกับกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยอยู่ห่างกันมากไหมคะ
ตอนนี้แนวกั้นของตำรวจนะครับกับผู้ชุมนุมเนี่ยห่างกันเพียงประมาณไม่ถึงสิบเมตรครับ
แล้วก็แนวของตำรวจที่กั้นแนวอยู่โดยมีรั้วเหล็กเท่านั้นนะครับ
เป็นเป็นรั้วเหล็กกั้นจราจรเท่านั้นครับก็คืออยู่ห่างประมาณสิบเมตรเท่านั้น
แต่ยังไม่มีการใช้โล่กระบองหรือรั้วรวดหนามที่จะเป็น
นัยยะบอกว่าจะเป็นการพยายามจะดันหรือพยายามจะควบคุมกลุ่มผู้ชุมนุมครับ
มีแต่เพียงกั้นแนวเพื่อไม่ให้ผู้ชุมนุมเนี่ยเข้ามาเสริมเพิ่มเติมมากกว่านี้แล้วครับ
ค่ะคุณคุณคารินตอนนี้นะคะมีวี่แววว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมจะมีการตั้งเวที
เพื่อที่จะขึ้นปลาใส มีมีมีแนวทางไปทางนั้นไหมคะ?
อ่าตอนนี้นะครับอ่าเรียกได้ว่าเวทีเนี่ยยังไม่มีลักษณะเป็นเวทีอย่างเป็นทางการเหมือนเมื่อวานนี้ที่แยกราชประสงค์นะครับ
แต่มีเพียงแก่นนำเนี่ยยืนพูดใช้เครื่องขยายเสียงเป็นเป็นโทรโข่งเท่านั้นนะครับ
ที่จะพูดกับผู้ชุมนุมและก็คือสื่อสารกันเป็นวงแคบและกระจายออกไป
แล้วก็มีการแบบว่าตะโกนบอกสื่อสารไปยังตำรวจนะครับ
ให้ปล่อยเพื่อนเราครับเป็นประโยคและเป็นเป็นจุดประสงค์เดียวของพวกเขาที่มาชุมนุมกันครับ
ที่เห็นนี่ก็คือเป็นผู้ชุมนุมทั้งหมดเลยคะ
สถานการณ์ระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมที่หันหน้ากับแนวกั้นของตำรวจที่ตั้งแนวอยู่ตรงบริเวณสะพานหัวช้างเนี่ย
ถือว่ายังเป็นไปด้วยความเรียบร้อยคือยังไม่ได้มีการกระชับพื้นที่
ไม่ได้มีการลุกล้ำกันเข้าไปแล้วก็ยังไม่ได้มีการปะทะกันแค่หันหน้าชนกันเฉย
แล้วก็มีการสื่อสารกับผู้ชุมนุมนะคะผ่านทางรถกระจายเสียงที่เมื่อสักครู่นี้ได้มีการรายงานเข้ามาแล้ว
ตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งกับคุณศิริวัณรักษัตริย์นะคะที่ตอนนี้อยู่ตรงกลางกลุ่มผู้ชุมนุมบริเวณแยกปทุมวันเลยนะคะ

จุดในการจัดการชุมนุมนี้มากขึ้น มีการเริ่มจับจองที่นั่งค่ะ
ขณะที่บนสกายวอล์กก็มี ประชาชน มาดูบรรยากาศเหมือนกันนะคะ
บางกลุ่มก็ ร่วมชูสามนิ้วไปด้วย เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะ
วลชนที่อยู่ข้างล่างตรงจุดกลางแยกประทุมวัน
ก็ได้ตะโกนขอให้คนที่มาร่วมชุมนุม
ที่อยู่บนสกายวอล์กได้ลงมานั่งข้างล่างด้วยกัน
เพื่อให้ภาพของการ มารวมตัวกันแยกประทุมวันตรงนี้ค่ะ
ส่วนเรื่องของการดูแลรักษาความปลอดภัยนั้นนะคะ
กำลังตำรวจ ยังไม่ได้มีการเดินเข้ามา
ดูแลความเรียบร้อยตรงสี่แยกประทุมวันนี้ค่ะ
หลังจากที่ทางแกนนำได้มีการประกาศเปลี่ยนสถานที่อย่างกระทันหัน
ตอนนี้เป็นการชูสัญลักษณ์สามนิ้วแล้วนะคะ
ภาพชุนสุนัขสามนิ้วเป็นภาพของน้องเยาวชนที่นั่งอยู่ในเครื่องแบบของชุดนักเรียน
ชุดปกติบางคนก็เพิ่งจะเลิกเรียน
แล้วก็ได้มีการติดตาม ช่องทางโซเชียลมีเดียค่ะ
จากการที่มีการสอบถามน้องนักเรียนหลายคน
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะว่าทราบข่าวการเปลี่ยนสถานที่ของแกนนำ
ในการย้ายจากแยกราชประสงค์มาที่สี่แยกประทุมวันได้อย่างไร
น้องก็บอกว่านั่งติดตามผ่านทางทวิตเตอร์ตลอดค่ะ
และทันทีที่มีการแจ้งเปลี่ยนสถานที่ทราบเมื่อตอนเวลาประมาณสิบห้านาฬิกา
น้องก็ตัดสินใจออกจากบ้านแล้วก็มารวมตัวกันที่แยกประทุมวันทันที
โดยไม่ได้มีการตัดสินใจหรือว่าคิดถึงเหตุผลว่าการเข้ามาที่แยกประทุมวัน
อาจจะมีการสกัดกั้นอาจจะปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
น้องก็บอกว่าพร้อมที่จะเข้ามาณจุดนี้ค่ะ
แกนนำหลักไม้ระยองลูกเกดชนทิชาแจ้งเร็ว ยังไม่มา
ถึงจุดที่มีการปลาใสซึ่งก็คาดว่าน่าจะมีการหารือกันอยู่
แล้วก็จะมีการปรากฏตัวขั้นตอนต่อจากนี้นะคะ
น่าจะมีการนำแผงรั้วเหล็กมากั้นล้อมรอบเวทีปลาใส
แล้วก็แกนนำหลักหลายคนก็จะเริ่มทยอยมาค่ะ
บรรยากาศล่าสุดที่แยกประทุมวันตอนนี้ดิฉันยืนรายงานอยู่ค่ะ
ก็อยู่บริเวณกลางแยกเลยค่ะ
แยกปทุมวันท่ามกลางผู้ชุมนุมที่มาปักหลักรอฟังการปราศัย
ผ่านรถขยายเสียงที่เพิ่งจะเข้ามาบริเวณจุดนี้นะสักประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีที่ผ่านมา

เบื้องต้น สี่สิบสี่ นาทีแล้วจากเวลานัดหมาย ห้าโมงเย็นของกลุ่มผู้ชุมนุมยังไม่เห็นแกนนำหลัก
ก็ยังมีแก่นำย่อยที่คอยทยอยเวียนเปลี่ยนกันปราศัยโดยใช้เครื่องขยายเสียง
แล้วก็เป็นรถอาจจะเป็นรถขยายเสียงหรือว่ารถคันเล็กนะคะที่ขับเข้ามาในกลางวงชุมนุม